เมื่อคืนนี้ตีสองมีอีกแล้วหน้าผับที่ราชบุรีนะคะ

ดื่มเหล้ากันในผับทะเลาะกันเขม่นกันออกมาตีกันหน้าร้าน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

ืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะช่วงบ่าย๓โมงครึ่ง
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติพุทธบุญผู้กำกับการสพเมืองราชบุรี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เรียกพยานมาสอบปากคำสี่คน
พอจะรู้สาเหตุแล้วพอจะรู้กลุ่มคนที่ก่อเหตุแล้ว
ก็ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะคะถึงจะสามารถสรุปได้ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันมีการทะเลาะกันภายในนะครับภายในสถานบริการแห่งนี้แล้วก็ ออกมาแล้วก็มีเรื่อง
ผู้ก่อเหตุก็ได้วิ่งไปเอาอาวุธปืน ในรถนะครับที่จอดที่ลานจอดรถแล้วก็ได้มีการยิงเข้ากลุ่ม นะครับซึ่งซึ่งลักษณะการยิงค่อนข้างเนี่ย ทิศทางก็จะมั่วค่อนข้างจะมั่วนิดนึงนะครับก็ ตอนนี้มันมันต้องใช้เวลาในการ พิสูจน์นิดนึงนะครับ อืม
แต่หลักฐานสำคัญก็คือคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
แล้วเขายกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
มันก็ค่อนข้างจะเห็นภาพชัดเจนอาจจะชุลมุนหน่อย
เพราะว่าหลายคนมากที่ทะเลาะวิวาดกันเนี่ยนะคะ
แต่มันก็มีหลักฐานเนี่ยค่ะเป็นปลอกกระสุนขนาดจุดสี่ห้านะคะ
พิสูจน์หลักฐานก็จะตรวจสอบ
คาดว่าจะจับตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้เร็วนี้ค่ะ

ตอนผมสิบเจ็ดสิบแปดนี่ออกจากบ้านก็คือ
ไปบ้านเพื่อนเล่นวีดีโอเกม
ค่ะนึกว่าจะบอกว่านั่งสมาธิแต่เด็กสวดมนต์นั่งสมาธิ
อันนั้นคือแบบโอ้โหเปรี้ยวที่สุดแล้ว

เดี๋ยวนี้สิบเจ็ดสิบแปดเที่ยวเทคเที่ยวผับพกปืนไปด้วย